คุณผู้ชมคะเดี๋ยวคืนนี้จะลากันไปด้วยเรื่องนี้ค่ะ
ไม่รู้ยังไงงานเข้าหมอปลาเหรอคะ
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีหมอปลาไม่ใช่แค่ปราบผี

มีวัดวัดหนึ่งเขาขึ้นป้ายเอาไว้
ปลุกกระแสห้ามหมอปลาเข้ามาสร้างความวุ่นวายในเขตวัด

ใช้อำนาจอะไรนี่ติดป้ายใหญ่ขนาดนี้ แบบนี้เลยห้ามหมอปลาเข้ามา คือเราไปดูในเพจ เฟซบุ๊ก ของหมอแลบแพนด้ามีคนไปให้ กากบาทนี้เลยเหรอ
ข้อมูลว่ารู้แล้วว่าวัดนี้วัดอะไรนี่นี่ชื่อวัดจุดๆเจ้าอาวาสที่นั่นกินแต่เหล้าอ้าว เขาอ้างแบบนั้นก็เลยขออนุญาตไม่พูดชื่อวัดเขาว่ากันว่าวัดนี้อยู่ที่พรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะคะ อันนี้เขาอ้างว่าอย่างนั้นนะ

หมอปลาว่ายังไงเดี๋ยวเราลากันไปด้วยเสียงของหมอปลาก็แล้วกันนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและทุกข้อความที่ส่งเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมก็อยากจะถามกลับว่า ผมผิดอะไร ผมแค่ปกป้องพุทธศาสนา พระดีๆกลัวอะไร แต่ถ้าพระชั่วๆหากินกับ
เนี่ย ผมไม่เอาไว้ และผมยืนยันตรงนี้เลยว่า อย่าปลดป้ายนะ ให้ติดไว้ เพราะถ้าคุณปลดป้ายผมถือว่าคุณกระจอก